เมื่อวานนี้ในงานประกาศผลรางวัลนาตราช
มีโอกาสได้เจอพระเอกหนุ่มต่อธนภพนะคะ
ถือว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของเขาเลยก็ว่าได้
โดยเจ้าตัวเผยว่าที่ตัดสินใจบวชเงียบเนี่ย
เป็นเพราะว่าต้องการใช้เวลาศึกษาทางธรรม
และเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่

ได้มีโอกาสขึ้นเทศแสดงธรรมด้วยนะ
ทำให้โลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพชื่นชมกันเป็นจำนวนมาก

ที่ได้มีโอกาสเทศเป็นครั้งแรกกันหน่อยค่ะ พูดว่าซึ้งในรถพระธรรมอาจจะยากเราก็บวชเพื่อเพื่อที่เราจะได้ศึกษาในในคำว่าธรรมะแล้วก็ได้เอากลับมาในใช้ทางโลกได้บวชครั้งนี้นี่ได้เทศสองครั้งครับ เทศวัน
พระใหญ่กลับมาเทศที่บ้าน

ผมรู้สึกว่าเราต้องอ่านจนเราเข้าใจจริงก่อน

คือญาติโยมหรือว่าแฟนเรามาหาค่อนข้างเยอะมาก
จนวันหนึ่งเราก็เลยติ๊งกับเจ้าอาวาสขึ้นมาว่าเฮ้ยงั้นเราร่วมบุญกันเลยไหม

นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้
แล้วก็ซึ้งถึงรสประธรรมถึงแก่นแท้ของพระธรรมเลยก็ว่าได้นะ
นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างดีของคนในวงการบันเทิงนะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชายนะคะ